พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของวันเกิดดีกว่านะคะ
อย่างคุณมณฤดีเนี่ยเวลาวันเกิดบางครั้งมันก็มีการทำเซอร์ไพรส์

อย่างเช่นเอาเค้กมาให้เป่า นะคะ หรือว่าอาจจะมีการทำการ์ดทำอะไรสวยเซอร์ไพรส์
งามเป็นการเซอร์ไพรส์ แต่ว่าทำแค่นี้ยังถือว่าธรรมดา อ่าฮะ
เพราะคนทั่วไปเขาก็ทำ มันมีแบบว่าเซอร์ไพรส์ยังไง ค่ะ
ให้โลกจำด้วยนะคะเพื่อนของเจ้าของวันเกิดเนี่ยเขาเล่นใหญ่
คือสั่งติดป้ายข้างทางอะเหมือนเวลาเราจะมีงานบวชงานบุญแล้วติดป้ายข้างทาง
เหมือนป้ายหาเสียงอะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้นสุขสันต์วันเกิดให้ซะเลยนะคะ
ไปดูกันหน่อยค่ะ ใช่ไหม มันคือป้ายหาเสียงหรือเปล่า ค่ะ
เพื่อนเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะอันนี้ไม่ใช่ป้ายหาเสียงเนาะ ไม่ใช่
ค่ะ เออนี่เป็นภาพของเหมือนกับเป็นป้ายอวยพรวันเกิดเอาว่างั้นนะคะ
ชาวเน็ตเขาบอกว่าโอ้โหฮือฮากันใหญ่นะคะเห็นป้ายข้างทางแบบนี้
มันติดอยู่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
แล้วไม่ใช่โฆษณาร้านค้าไม่ใช่ป้ายหาเสียงเลือกตั้ง
แต่มันเป็นป้ายอวยพรวันเกิดของคุณมาตินหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี โอ้โห
ในคลิปเนี่ยคือจะเห็นป้ายที่แตกต่างกันเนี่ยสามป้ายอย่างน้อยนะคะ
และบนป้ายจะมีภาพของเจ้าของวันเกิดอิริยาบถต่างๆ
แล้วก็ข้อความคำคมบอกว่าเจ็บบ่อยก็ปล่อยวาง

การเปย์คือความสุขแต่เป็นทุกข์เพราะเงินหมด
ชีวิตแสนรันทศเพราะเงินหมดไปกับเธอนะคะ
ส่วนป้ายสุดท้ายมีข้อความบอกว่า
ถึงเราจะอดตายแต่ผู้ชายจะต้องมีกิน
หล่อแบบนี้ต้องมีป้ายหายแน่

คุณมาตินก็เล่าว่าเมื่อ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันเกิดเขาเอง
ขับรถกลับจากทำธุระในเมืองมา มาถึงจุดที่เจอป้ายตกใจมาก
ค่ะ เขาบอกตอนแรกสงสัยว่าใครเป็นคนเอามาวางพอลงไปดูเพื่อนๆก็โผล่มาเซอร์ไพรส์เลยค่ะ อ่า ฮะค่ะอ๋อ
รู้สึกดีใจมากที่เพื่อนทำให้แต่ก็อายบ้างเล็กน้อยเขาว่าอย่างนี้นะ
สุดท้ายก็เก็บป้ายมาเก็บไว้ที่บ้านเรียบร้อยแล้วเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
ถึงเพื่อนๆที่น่ารักจัดวันเกิด เดี๋ยวเล่นเลขสี่
นี้ให้เออน่าจะสีเลขสี่นี่คืออะไรในนี้ก็ไม่ได้บอกไว้ด้วยดิฉันก็สงสัยตั้งแต่แรกเหมือนกันว่ามันหมายถึงอะไร
อาจจะเป็นเพื่อนซีทำให้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะน่ารักมากๆคงจะจำแบบโอ้ประทับใจไม่รู้ลืมเลยแหละ
ทำแบบนี้เราก็ประทับใจแหละแต่ก็คงอายแหละ
น่ารักดีสุดท้ายก็เก็บป้ายไปไว้ที่บ้านแล้วนะคะทั้งหมดเลย